ทีนี้เรื่องของการเปิดเผยข้อมูลสำหรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย
เวลาทางการเขาประกาศเนี่ยพี่บุ๊คก๊อฟเขาจะประกาศว่าหญิงไทย
เป็นผู้ป่วยรายที่เท่าไหร่ของจังหวัดของระลอกใหม่
ประกาศแบบกว้างแบบนี้ใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคุณผู้หญิงท่านหนึ่งเนี่ย
ป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า รายที่ สิบสอง ของจังหวัดกำแพงเพชรระลอกใหม่นะคะ
เธอบอกว่าทางการของจังหวัดเนี่ยประกาศชื่อนามสกุลที่อยู่ธุรกิจ
คือแบบเจาะจงแบบแคบขนาดนั้นเลยอะ ทุกอย่าง ประกาศทุกอย่างเลย
เป็นรายละเอียดของเธอ ใช่เธอบอกว่าแล้วเธอถามว่า
ลักษณะการกระทำแบบนี้ทางจังหวัดทำได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยนะคะว่ามันเป็นยังไงค่ะ
และบ้านผู้ติดเชื้อที่หมู่ที่ห้าตำบลสงามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม เนี่ยค่ะ ประกาศทั้งชื่อร้านเพราะเขาทำธุรกิจส่วนตัว
เปิดร้านประกาศชื่อนามสกุลนะคะ
เอาแบบนี้คุณผู้ชมไปดูต้นเรื่องก่อนว่ามาจากไหนค่ะ
เขาบอกว่านี่แฮชแท็กเรื่องหลังใหม่แฮชแท็กเหรียญต่างมุม
อ่านตามเลยนะคะว่าเขาขึ้นแคปชั่นว่ายังไง

แต่ครั้งนี้มันเร็วมากไปเที่ยวภูเก็ตแล้วกลับบ้าน
ตรวจเจอว่าติดก็กักตัวคือกักตัวเองอยู่ที่บ้านนะฮะ
แต่ทางอำเภอไสงามจังหวัดกำแพงเพชรมาประกาศออกชื่อนามสกุลแบบนี้
มันทำได้ไหมมันเหมือนกับประจานผู้ป่วยหรือไม่
ฝากผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรชี้แจงทีว่า
ไอ้การกระทำแบบนี้ทำได้หรือไม่ ต่อค่ะพี่สาวติดโควิด
อยากทราบว่าทางอำเภอสามารถทำแบบนี้ได้หรือเปล่าคะ
ติดเชื้อเมื่อวานวันนี้ยังประกาศอยู่เลยค่ะ
ประกาศลงชื่อร้านพร้อมเลยด้วยก็คือประกาศร้านเขาอะนะคะ
ชื่อร้านเขาเมื่อสักครู่ที่เราดูดเสียงร้านออก
ไลน์พี่สาวไม่มีการออกจากบ้านหลังจากกลับจากภูเก็ตเลย
ตอนนี้สภาพจิตใจผู้ป่วยย่ำแย่มาก
ยังไม่รู้เลยว่าเวลาหายกลับมาแล้วเนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไรนะคะ
คือถ้าเกิดว่าไปดูทางประกาศของจังหวัด กำแพงเพชรนะคะ
โดยสสจกำแพงเพชรเนี่ยเขาจะมีประกาศออกมานะคะ
แล้วก็ไล่ไทม์ไลน์มาเลยเอาหัวเรื่องก่อน
เขาบอกว่าไทม์ไลน์ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าจังหวัดกำแพงเพชร
ผู้ป่วยเป็นคนไทยเพศหญิงอายุสามสิบสามปี
ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว
ตั้งอยู่ที่ตะบนไสงามอำเภอเมืองกำแพงเพชร
เป็นรายที่สิบสองวงเล็บระลอกใหม่
คือลักษณะเวลาเขาระบุตัวตนเนี่ยเขาจะระบุแบบกว้าง

หรือแม้แต่ชื่อร้านที่เขาไปประกอบธุรกิจส่วนตัว
แล้วบางคอมเมนต์ของใน เพจเนี่ยนะคะ

ลักษณะคือกลับมาจากภูเก็ตแล้ว
ก็ยังมาเปิดร้านอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ให้ความเป็นธรรมกับเธอด้วยนะคะเพราะเธอบอกว่า
คือเธอกลับมาจากภูเก็ตเนี่ยมาเปิดร้านตามปกติที่กำแพงเพชรเนี่ย
ช่วง สิบถึงสิบสอง เมษายนนะคะ
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าตัวเองติดโควิดสิบเก้า
แล้วเดินทางไปตรวจเชื้อ
ก็คือที่โรงพยาบาลที่จังหวัดพิศนุโลก

แล้วมารู้ว่าตัวเองเป็นโรคโควิด๑๙

หลังจากนั้นก็อยู่ที่บ้านตลอดนะคะ
แล้วก็เตรียมพร้อมให้สสจกำแพงเพชรเนี่ย
รับตัวไปอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
หนึ่งเรื่องอยากจะฝากผู้ที่ติดเชื้อ

คุณต้องตรวจสอบไทม์ไลน์ตัวเองให้ดี

นั้นใช่มันเป็นวงกว้างนะคะมันจะเป็นลูกโซ่
น้าผมเนี่ยขับรถโดยสารสาธารณะ

แล้วบอกว่าโดยสารรถคันนี้เบอร์นี้ไปส่งตรงนี้
แล้วอสมก็มีการประกาศไทม์ไลน์ว่าเนี่ย
โดยสารรถคันนี้ทำให้ครอบครัวของน้าผมเนี่ย

ได้รับผลกระทบสิเพราะคนก็ จับจ้องว่าเฮ้ย

สุดท้ายตรวจสอบไปตรวจสอบมา

แต่ข้อมูลไทม์ไลน์เนี่ยมันประกาศไปแล้ว

โอ้โหก็ต้องกักตัวไปแล้วต้องพากันไปตรวจวุ่นวายไปใหญ่
คุณจะบอกข้อมูลอะไรคุณต้องดูให้ดีว่า

แล้วลักษณะที่ระบุตัวตนชัดเจนแบบนี้